หลายคนอาจจะงงเรื่องแผนผังอยู่ที่เป็นกรณีผู้หญิงคนนึงเนี่ย
ไปเอามีดกระหน่ำแทงอดีตพ่อตาแม่ยายของสามีคนที่สองของตัวเอง
คนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวไล่แผนผังให้คุณผู้ชมฟังตัวละครอีกทีหนึ่งก่อน

คนก่อเหตุต้นเรื่องเลยเนี่ยนะคือผู้หญิงที่ชื่อว่าวิพาค่ะ
วิพาเนี่ยมีสามีมาสามคนมีสามีคนที่หนึ่ง
แล้วเลิกรากันไปแต่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
หลังจากที่เลิกสามีคนที่หนึ่งแล้วก็มามีสามีคนที่สอง
ก็เอาลูกติดเนี่ยมาเลี้ยงด้วย
ทีนี้สามีคนที่สองเสียชีวิตไป
เธอก็มีสามีใหม่เป็นคนที่สาม
แต่ว่าลูกของเธอที่มีกับสามีคนแรกเนี่ย
เอาไปฝากให้พ่อแม่ของสามีคนที่สองเลี้ยง
แล้วทีนี้ปรากฏว่าเธอบอกว่าเธออะ
ไม่พอใจที่อดีตพ่อตาแม่ยาย
ก็คือพ่อแม่ของสามีคนที่สองอะ
มาว่าลูกติดเธอว่าเนี่ยเอามาเป็นภาระ
เอามาเลี้ยงกินก็จุนู่นนี่นั่นโน่น
สุดท้ายก็เลยก่อเหตุขึ้นทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจสพเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยต้องนำตัวทั้งสองคนคือนางสาววิภากับสามีคนที่สามที่เป็นอดีตพระที่ชื่อแสวงเนี่ย

สองคนนี้เนี่ยเขาบอกมีอาการป่วยทั้งคู่เดินก็ยังไม่ค่อยไหว

นายแสวงกับนางวิพาบอกว่า จริงแล้วไม่ใช่ประเด็นเรื่องโกรธเคืองที่มาด่าลูกศิษย์หรืออะไรใดๆเลยนะ
นี่นี่คือวิพานะคะฝ่ายหญิงอะค่ะ
วิพานี่อายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะส่วนนายแสวงสามีคนที่สามเนี่ยอายุสี่สิบห้าปี
วิพากับแสวงบอกว่าที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยมันเป็นการป้องกันตัว
ไม่ได้เกิดจากความโกรธแค้นอะไรใดๆเลย ป้องกันตัวเพราะว่าฝั่งผู้ตายก็คืออดีตพ่อตากับแม่ยายนายประเสริฐวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีกับนางจำรัดวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ย
จะเข้ามาทำร้ายเธอกับแสวงก่อนเธอบอกว่าตอนเช้าเนี่ยนะ
ทั้งสองคนเนี่ยคนตายกับคนเจ็บเนี่ยมาด่าเธอไม่ให้เธอเข้าบ้าน เธอก็ไม่ได้เข้าบ้าน
นี่ภาพฝั่งซ้ายก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยผู้ชายก็คือนายประเสริฐที่เสียชีวิต
ทางขวาเนี่ยคือนางจำรัฐที่ได้รับบาดเจ็บโดนกระหน่ำแทงทั้งคู่นะคะวิพาเล่าว่าตอนเช้าอะ
สองคนนี้ไม่ยอมให้เธอเข้าบ้านแล้วก็ด่าเธอด้วยตอนบ่ายเธอก็เลยไปรับลูกเพื่อจะพากลับบ้าน
แต่ปรากฏว่าเธอถูกผู้ตายทั้งสองคนเอาไม้ออกมาจะไล่ทำร้าย
เธอก็เลยต้องป้องกันตัวค่ะไม่ได้อยากจะทำร้ายถึงชีวิตเลย
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกันแล้วก็ไอ้ที่บอกว่ามา
ลูกติดเธอกับสามีคนที่หนึ่งอะไรนั่นน่ะเธอบอกไม่เกี่ยวไม่มีเลย
ถามว่าอยากฝากขอโทษอะไรครอบครัวผู้เสียชีวิตไหม
เขาตอบว่าไงรู้ไหมคะ ไม่มีเพราะว่าฝั่งนั้นน่าจะต้องมาขอโทษเธอมากกว่า ยังไงฮะ
เขาด่าไม่ให้เข้าบ้าน แล้วพอตอนบ่ายก็ไปรับเด็กกลับมาไง
ครับ แล้วไปกลับมาแล้วเขาก็เอาไม้สองคนออกไปทำลาย อืม
แล้วมันก็เกิด การป้องกันตัวก็ชุลมุนตอนนั้นแหละ
มีแค่นี้แหละ ครับคือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ต้องสูญเสียถึงชีวิตใช่ไหมพี่เกาะ
เพราะว่าเราเราต้องการป้องกันตัว เราป้องกันตัวเฉยๆเราไม่ได้ทำร้ายเขานะ
ทางนู้นต้องขอโทษพี่ใช่ไหมพี่
เขาทำร้ายร่างกายชีก่อน
เขามาทำร้ายพี่ก่อน อันนี้สาเหตุนี่คือเรามีปัญหาทะเลาะกันเรื่องอะไรอะพี่เดีย ไม่
ชีไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาค่ะ
ที่พาพี่หนึ่งไปฝากเลี้ยงแล้วเขาตอบว่านี่เราโกรธเขาไหม
ไม่โกรธค่ะชี้ขึ้นไปรับลูกเพื่อเอากลับลงมาเลี้ยงเจ้าค่ะ
เขามาทำร้ายเราก่อนอย่างนี้เหรอ ค่ะเขามีทั้ง ทั้งมีด
ทั้งไม้ที่เป็นเหล็ก
เหล็กก็ขาด เราก็เลยป้องกันตัวเหรอ ครับ มี
ครัวของเขาที่สูญเสียตอนนี้ ไม่อยากบอกเนาะ ไม่ค่ะ โอเค

เนี่ยค่ะเบื้องต้นทั้งคู่บอกว่า
สารภาพนะคะตำรวจแจ้งข้อหาไปแล้วคือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็คุมตัวทั้งคู่ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเพชรชบูรณ์ทันที
ได้คุยกับนายพิเชษลูกชายของคนตายค่ะ
ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นพี่หรือน้องของสามีคนที่สองของผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาบอกดีใจมากที่ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุได้
ส่วนประเด็นที่บอกว่าอยากจะให้ครอบครัวของเขาไปขอโทษเนี่ย
บอกเลือดขึ้นหน้าเลยพอได้ยินประโยคนี้
คุณมาฆ่าพ่อแม่ผมคุณยังบอกให้ครอบครัวผมไปขอโทษคุณเนี่ยนะ

จะได้รู้กันเลยว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่
พ่อผมตายไปแล้วเขาพูดอะไรไม่ได้

พ่อกับแม่ผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดเป็นคนแก่ทั้งคู่

สองคนรุมกันแทงรุมกันฆ่า
แทงเป็นสิบแผลคุณบอกนี่ป้องกันตัวเหรอ

อยากฝากไปบอกเลยว่าถ้าอยากให้ไปขอคำมาไปขอโทษเนี่ย

ถ้ากล้ามาเดี๋ยวเอาขันห้าใส่พานไปกราบเท้าเลย
ไม่อยากมาขอโทษไม่อยากมาคุยแล้ว
จะรู้ได้ไงว่าใครใครทำคุณนะ
เพราะว่าทางนี้ก็ตายแล้วเสียชีวิตแล้ว
จะมาต่อโต้ตอบโต้คุณได้ไง
แล้วใครทำร้ายคุณก็ต้องมาบอกสิครับ
คนแก่นี่นะทำร้ายร่างกายคนหนุ่มสองคน
ผมผมไม่เห็นครับคือพ่อผมนิ่งแล้วครับ
มีมีคนเล่าให้ฟังว่าทำที่ท่าทำอย่างนี้แบบนี้ครับ
ถ้ามันหลายถ้ามันหลายแผลแบบนี้มันไม่ได้ป้องกันตัวนะครับ
ประชาชนก็น่าจะรู้ครับคือพังมือฆ่าคือแผลเดียวจนเสียเลือด

อันนี้สิบกว่าแผลนี่คือคุณป้องกันตัวแบบไหนอะก็จบงานเดี๋ยวค่อยถ้าถ้าเขาพูดแบบนี้ก็คงจะต้องมีมีหน่อยครับ เราได้คุยกับลูกของผู้ก่อเหตุก็คือลูกของนาง
วิภาด้วยนะคะ คือเธอมีลูกติดก็คือกับสามีคนที่หนึ่งใช่ไหมที่เอามาให้ครอบครัวของสามีคนที่สองเลี้ยง แล้วเธอก็มีลูกกับสามีคนที่สองด้วยนะ คุยกับลูกของสามีคนที่สองก่อนบอกโอ้โหเสียใจมาก เสียใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวมากๆ ตั้งแต่รู้ว่าแม่มอบตัวก็ไม่กล้าโทรไป ไม่กล้าไปหาไม่กล้าไปเยี่ยมเลย กลัวแม่จะกดดันและคิดสั้น ส่วนตัวเขาบอกเขาให้อภัยและไม่โกรธใน
สิ่งที่แม่ทำแต่อยากให้แม่มาขอขมาศพของปู่ถ้าแม่กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย
เขาบอกเขาจะเป็นคนคุ้มกันให้แม่เองส่วนลูกกับสามีคนที่หนึ่งก็บอกว่า
หลังจากนี้ก็คงจะต้องไปพูดคุยกับครอบครัวพ่อให้พาตัวไปบำบัด
ใช่ครับ อืมเราเป็นห่วงเขาไหมครับ เป็นห่วงครับ เรื่องมัน มีคนตายอะพี่ ก็
แหละ ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ก็อยากให้มา
ครับ อยากให้แม่ขอขมา

จะได้เบาลง
จากใจที่โกรธแค้นก็จะแบบ
ให้อภัยลงบ้าง
เสียงแม่ก็แบบนี้ สู้โดยที่ป้องกันตัวแล้วยอมให้ตำรวจจับไปสู้ๆพี่เนี่ยค่ะ

แล้วก็เป็นลูกเป็นหลานของคนตาย

คนที่ตายก็คือปู่แท้ของเขา

ไม่รู้จะพูดยังไงต่อไปแล้วอะ

ปกติเวลาไปทำงานเนี่ยก็มักจะพา
กับสามีคนที่หนึ่งมาฝากเลี้ยงเป็นประจำ
ก็ไม่เคยเห็นว่ามีปัญหากับผู้ตายมาก่อน

โพสต์ปฏิบัติธรรมเข่าวัดตลอดเวลา
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์มันถึงบานปลายมาเป็นการฆาตกรรมกันแบบนี้ได้